กีฬาฟุตบอลเปิดเผยว่าหากไทยลีกเนี่ยกลับมาแข่งขันอีกครั้ง
เนื่องจากเมื่อปรับโปรแกรมเนี่ยจะทำให้เกมกลางสัปดาห์มีมากขึ้นจากเดิม สี่ แมตช์
เนื่องด้วยข้อจำกัดเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็จำนวนผู้ตัดสินนะครับ
เพื่อให้ความยุติธรรมกับทุกทีมเพราะเชื่อว่าแต่ละทีมก็อยากจะแข่งขันให้เป็นไปอย่างยุติธรรมนั่นเองนะครับ
วอเล็กบอลกันบ้างครับเรืออากาศเอกจักรสุวรรณโตเจริญเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเปิดเผยถึงแนวโน้มการแข่งขัน
เนชั่นลีก สองพันยี่สิบ กับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีว่าเดิมทีสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ
เลื่อนโปรแกรมเนชั่นลีกจากเดิมเนี่ยเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมไปแข่งขันหลังจบโอลิมปิก สองพันยี่สิบ หรือว่าหลังเดือนสิงหาคมไปแล้ว
แต่ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นอาจจะยกเลิกการแข่งขันในปีนี้ไปเลยนะครับ